มาดูกรณีศึกระหว่างพระกับแม่ชีหน่อยนะคะ

คือเรื่องนี้เนี่ยมีกรณีที่พระวิญญาธิการ
วิญญาธิการภาษาป่าก็เหมือนเป็นตำรวจพระอะค่ะ

คือจะคอยสอดส่องดูพฤติกรรมของพระสงฆ์สามเณรที่ประพฤติไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้
พระวิญญาธิการที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเข้าไปร้องที่สำนักงานพระพุทธศาสนา
บอกว่าเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแม่ชี
แม่ชีมาบอกว่าเหมือนกับบังคับข่มขู่ด้วยนะ
เหมือนกับปีนกำแพงเข้าไปแล้วก็ไปบังคับให้มีความสัมพันธ์กัน
สุดท้ายก็มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวคบหากันมา
แม่ชีคือคนนี้ที่คลุมหน้ามาเนี่ย
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งท่านเจ้าอาวาสเขาออกมาปฏิเสธนะคะ

บอกว่าเหมือนกับแม่ชีคนนี้มีพฤติกรรมชอบไปตีสนิทกับพระชั้นผู้ใหญ่
แล้วก็ชอบไปขอเงินไปไถเงิน
พอไม่ได้เงินก็จะกุเรื่องสร้างเรื่องทำให้เกิดความเสียหาย
แล้วก็มีลักษณะของปัญหาเรื่องของผลประโยชน์กันภายในวัด
ก็เลยทำให้มีการสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
แต่ว่าในมุมของแม่ชีเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่แม่ชีแค่คนเดียว
เขาก็บอกว่าเขาก็มีพระรูปนู้นรูปนี้ที่เป็นพยานในฝ่ายเขาด้วย
ใช่แม่ชีก็ออกมาชี้แจงมีหลักฐานอะไรมาเยอะแยะเลยค่ะ
แม่ชีที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้นะคะ
ก็เป็นแม่ชีที่เขาบอกว่าเขาไปมีความสัมพันธ์ชู้สาว
กับพระอธิการทองภูลณฑยาลุโกเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม

ชีท่านก็เอาหลักฐานมาเลยนะคะเป็นภาพ
ภาพวัดแห่งหนึ่งเขตคลองสามวากรุงเทพ

และแม่ชีท่านก็เล่าให้ฟังว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
ตัวแม่ชีกับพระอธิการทองภูลเนี่ยจำวัดอยู่ที่วัดเนี้ย
แล้วก็ถูกพระอธิการทองภูลปีนกำแพง
บุกเข้าไปในห้องแล้วก็ใช้กำลังบังคับร่วมหลับนอน
ชีบอกว่าตอนแรกปฏิเสธนะ
แต่ตอนหลังสมยอมจนมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันมา

คบหาขณะที่ครองสมณเพศกันอยู่
ตั้งแต่ปีสี่ห้าต่อเนื่องไปจนถึงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สามปี

แล้วพระอธิการทองภูลย้ายไปวัดพุเตยวนารามจังหวัดเพชรชบูรณ์
แล้วก็ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี
ชีคนนี้ก็เลยบอกว่ามีหลักฐาน
มีหลักฐานการโอนเงินจากพระอธิการทองภูล
โอนเงินให้แม่ชีเดือนละพัน
ลักษณะเหมือนกับเป็นค่าเล่าเรียน
แล้วสิ่งต่างเหล่านี้แม่ชีบอกว่ามันเป็นหลักฐานในการที่จะดำเนินคดี
คือตัวแม่ชีถูกญาติกับลูกศิษย์พระอธิการทองภูลเนี่ย

ไม่ได้มีการสมยอมแต่แรก
ค่อยมีการสมยอมภายหลังค่ะ
เรื่องทั้งหมดน่ะที่ดิฉันพูดเป็นความจริงค่ะ

และเรื่องนี้ไม่ได้แค่แจ้งให้ ทางเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีทราบเท่านั้น
ดิฉันน่ะได้ไปแจ้งให้เจ้าคณะตำบล ที่เพชรบูรณ์ฟังด้วยที่
ที่ขึ้นกับวัดพุเตย
แล้วไปแจ้งเจ้าคณะจังหวัดแจ้งเจ้าคณะภาคด้วย
แต่ยังไม่ได้ทำยังไม่ทราบผลอะไร
แล้วก็ติดตามผลเรื่อยมาแต่ว่าก็เงียบ

ก็อยากจะให้พบกันในศาลหรือดีเบตกันเลยก็ได้ค่ะ
ดิฉันขอท้านะคะ ถ้าท่านแน่จริงมาดีเบตกันเลย
แต่ดิฉันจะออกรายการอะไรก็บอกมาเลย
ถ้าสิ่งที่แม่ชีพูดมา
คือไม่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ถูกกล่าวหาจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่นะ

แล้วยังมีสถานะเป็นแม่ชีเป็นพระกันอยู่

คือตอนแรกไม่ยอมแต่ตอนหลังก็ยอม
คุณก็เป็นพระเป็นชีแต่คุณก็ไปมีเพศสัมพันธ์กันอย่างนี้

ปีนะคะไม่ใช่ระยะเวลาสั้นนะคะ

เขาก็ยังออกมาในสถานะที่เป็นแม่ชีอยู่อย่างนี้
เป็นพระกันอยู่อย่างนี้หรอ คือทีนี้

คือที่ออกมาเปิดโปรงข้อมูลต่างเหล่านี้

แต่ที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยเพราะว่าทนไม่ได้
ที่คณะของพระอธิการทองภูล

ไปกล่าวหาพระอีกรูปหนึ่ง

ว่าไปทุจริตเงินกระถิ่นวัด

พระประสิทธิ์ก็อยู่ข้าง

ข้างข้างแม่ชีร่วมแถลงข่าวด้วยกันเนี่ยค่ะครับเนี่ยพระรูปนี้นะคะ
ส่วนนายปรเมฆเนติธรรมรักษ์

ต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ

เพื่อให้สำนักงานพระพุทธศาสนาและคณะสงฆ์พิจารณาโทษอย่างเร่งด่วนค่ะ
ครับทีนี้มาฟังทางฝั่งของ ฝ่ายที่เขาถูกกล่าวหานะฮะ
เดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะคือชื่อจะเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่อยค่อยไล่เรียงกันไปกันแล้วกันนะครับพระอธิการทองภูล
พร้อมกับเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่นายยายอาม ก็นำคณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงาน
พระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรีวัยยาวัชกรแล้วก็กรรมการวัดด้วยนะฮะ
นำเอกสารกับหลักฐานสำคัญมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนที่วัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนั่นแหละ
เจ้าวาดวัดเขาสุกิมอยู่ โดยบอกว่ากรณีที่ถูกฝั่งนั้นน่ะ
โดยเฉพาะแม่ชีคนนั้นน่ะ
นะฮะที่ท่านดูไปเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดแถลงข่าวนะครับ
บอกว่า มันเริ่มต้นมาจากนายปรเมฆเนติธรรมรักษ
ประธานชมรมเนติธรรมรักษ์พร้อมกับพระครูธรรมธรหรือพระปู
อดีตพระวิญญาธิการอำเภอท่าใหม่ไปร้องเรียนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
กล่าวหาว่าพระอธิการทองภูลเนี่ยนำมวลชนไปปิดล้อมขับไล่ออกจากกุฏิ
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายรวมถึงกรณีแม่ชีที่เคยปฏิบัติธรรมในวัดแห่งหนึ่ง
พร้อมกับพระอธิการทองภูลเมื่อปีสองห้าสี่สี่ก็กล่าวหาว่าพระอธิการทองภูล
ปีนกำแพงห้องไปบังคับร่วมหลับนอนยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริง
เอาหลักฐานเอกสารมาชี้แจงนะครับ โดยเป็นหลักฐานเอกสารจากพระธรรมเมธี
เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีที่แสดงรายละเอียดว่า เรื่องที่ถูกกล่าวหาทั้งสองเรื่องเนี่ย
มันมีการพิจารณาสอบสวนกันไปแล้วนะ แล้วก็พบว่าไม่เป็นความจริง
อกจากนี้ยังนำเอกสารหลักฐานชิ้นสำคัญ เป็นบันทึกคำรับสารภาพของแม่ชีที่ออกมาเปิดเผยเมื่อสักครู่นี้
ที่ยอมรับต่อหน้าพระอธิการทงพนมอิริยาโนซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดป่ารัตนธรรมาราม
ห้วยม่วงตำบลโนนจานอำเภอบัวลอยจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าห้าเก้า โดยมีใจความสำคัญว่า
หลังจากที่ พระยานวิราชเจ้าวาดวัดเขาสุกิมมรณภาพ
ก็มีการแต่งตั้งพระประสิทธิ์อตุลธรรมโมเป็นรักษาการเจ้า
และเรียกพระประสิทธิ์ก็ที่ไปนั่งแถลงข้าวด้วย
ในช่วงเวลาดังกล่าวได้เกิดปัญหาในการบริหารจัดการวัด
ทางคณะสงฆ์และกรรมการวัดจึงมีมติแต่งตั้งให้พระอาจารย์ทองภูล
ก็ที่ถูกกล่าวหาในสมัยนั้นเป็นเจ้าวาดวัด พุเตยวนารามจังหวัดเพชร
มารับตำแหน่งเจ้าวาดวัดเขาสุกิมแทน
ก็เลยทำให้เกิดปัญหาพิพาทกับบุคคลบางกลุ่มที่สูญเสียผลประโยชน์ภายในวัด
จึงมีการว่าจ้างให้แม่ชีเข้ามาอยู่ที่วัดเขาสุกิม
แล้วปลุกปั่นกุเรื่องเพื่อสร้างความเสียหายต่อพระอธิการทองภูล

เขาต้องการให้เจ้าอาวาสเนี่ยหมดอำนาจไป ให้ญาติโยมทั้งหลายเสื่อมศรัทธา หลวงพ่อถึงจะอยู่ไม่ได้ ความหมาย เขาพยายามหาหาเรื่อง ใจความพูดง่ายๆใจความ

มันก็ผ่านมาสิบเจ็ดสิบแปดปี
เรื่องก็ระงับไปแล้ว

กัน ก็สิ้นเรื่องไป

ก็พยายามค้นเรื่องขึ้นมาใหม่

ว่า ให้เงิน

พระอธิการทองภูลได้รับการแต่งตั้ง

แทนพระประสิทธิ์อตุลธรรมโม
ที่เป็นรักษาการเจ้าวาดแทนเจ้าวาดองค์เดิม

ก็เลยมีการจ้างแม่ชีคนนี้ให้มาอยู่ที่วัดเขาสุกิม

ทีนี้ทางฝั่งของเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมที่ถูกกล่าวหา
ก็มีข้อมูลชี้แจงเพิ่มเติม
โดยผู้ที่ชี้แจงเพิ่มเติมก็เป็นเลขาท่านเจ้าอาวาสนะคะ
เป็นพระอีกรูปหนึ่งก็คือพระครูประหลัดเตชินชิตะเตชิน
เป็นเจ้าอาวาสวัดแหลมเสด็จซึ่งเป็นสาขาของวัดเขาสุกิมนะคะ
แต่เป็นเลขาท่านเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมที่ถูกกล่าวหา
ก็เลยออกมาชี้แจงเพิ่มให้ข้อมูลเพิ่มแบบนี้ค่ะ
บอกว่าแม่ชีเนี่ยเขาเดินทางไปพำนักปฏิบัติธรรม

เป็นลักษณะไปตีสนิทกับพระชั้นผู้ใหญ่
ไปขอยืมเงินพอไม่ได้ก็จะกุเรื่อง

สร้างความเอือมระอาให้กับแวดวงพระสงฆ์
ซึ่งเรื่องนี้พระครูธรรมทร
นำมาเป็นประเด็นร้องเรียนหลายครั้ง
แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
หลายหน ร้องที่สำนัก ที่เจ้าคณะจังหวัดไม่

ธรรมจังหวัด เมื่อเขาตัดสินออกมาแล้วไม่มีมูลก็ไม่พอใจก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
กับท่านนายก ศูนย์ดำรงธรรมกับนายกก็

มามาสอบปากคำเรื่องนี้

ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยังไม่รู้ว่า

มหาดไทย

ไปสำนักไหนอีก
ก็ไม่รู้ ไม่จบไม่สิ้น สุดท้าย

นะซึ่งท่านก็คงจะไม่รู้อีหน่วย
เหตุฟังความข้างเดียว
ท่านผู้ทำความสูงจนให้เกิด

เขาสุกิมเรา ซึ่งอาตมาเองเป็นเลขา
ท่าน แล้วก็คลุกคลีทำงานกับท่านมาต
ก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องแบบนี้ เนี่ยค่ะนอกจากนี้

มันน่าจะเกิดจากความขัดแย้งในประเด็นที่ว่า

เคยมีคำสั่งให้พระครูธรรมทรหรือพระปู
พระปูก็คือพระวิญญาธิการที่ไปร้องเรียนเรื่องนี้
ร้องเรียนเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมกับสำนักพุทธเนี่ยค่ะ
บอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้มติคณะสงฆ์เนี่ย
เคยมีคำสั่งให้พระครูธรรมทรหรือพระปู
มีความผิดปราชิกในข้อหายักยอกเงินวัดเขาสุกิมมาแล้ว
เพราะว่าเขามีประจักษ์พยานมีหลักฐานชัดมาก

พระครูธรรมทรหรือพระปูยังไม่ยอมลาศิกขาให้ขาดจากความเป็นพระเลย
แล้วจะมาใช้ตำแหน่งพระวิญญาธิการหรือตำรวจพระเนี่ย
ไปเข้าร้องเรียนต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
มันได้เหรอมันเป็นการแอบอ้างหรือเปล่า

ราชิกนี่คือไม่ต้องรอลาศิกขา

อ้างว่าเป็นพระวิญญาธิการก็ไปร้องเรียนสำนักพุทธอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นการแอบอ้างหรือเปล่า

ตั้งแต่ในสมัยพระยานวิล่าสิริปุญโย
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม
พอพระยานวิราชท่านมรณภาพไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ตำแหน่งพระวิญญาธิการของพระครูธรรมทรก็ต้องหมดวาระลงไปด้วยสิ
มาอ้างตำแหน่งนี้ไปร้องเรียนได้อย่างไร
อันนี้ก็เป็นในมุมของเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมนะคะ
พระวิญญาธิการเนี่ยหรือว่าตำรวจพระเนี่ยเป็นตำแหน่ง
ตามที่การแต่งตั้งของเจ้าวาดวัดที่เขานำเสนอกันด้วยนะ
เหมือนกับถูกมองว่าเมื่อเจ้าวาดองค์เก่าท่านตั้งเอาไว้ท่านไม่อยู่แล้ว

แล้วก็มีเรื่องของปราชิกไปแล้วด้วยยังเป็นพระอยู่หรือเปล่า
ก็เป็นการกล่าวหากันนะกล่าวหากันทุกฝ่าย

ความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันแบบนี้

แล้วถ้าชีอ้างว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจริงแล้วยังเป็นชีอยู่ไหมคะ
มันต้องขาดไปตั้งแต่วันที่คุณมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นชีรูปไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ